มาดูเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ต้องค่อยดูและค่อยพิจารณาเหมือนกัน
เพราะว่ามีภาพหลุดออกมาเป็นภาพของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ
ท่านจำวัดอยู่ แต่ว่ามีเด็กหนุ่มนอนอยู่ข้างๆท่านด้วย
แล้วลักษณะของมือเป็นแบบนี้ครับ

อ่ามาโอบแล้วก็มาจับอยู่ที่ตัวเด็กหนุ่ม
มีคนแชร์ภาพนี้คุณผู้ชมฮะเป็นพระนอนอยู่ในกุฏินะครับ
ลักษณะนอนกอดแล้วล้วงเป้า ล้วงเป้าทำอนาจารย์ผู้ชายคนหนึ่งอยู่
โอ้โหคนวิจารณ์กันยับนะครับ
คือเขาบอกว่าพระในรูปนี้ในภาพนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาส
วัดใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ทีมข่าวไปครับต้องไปตรวจสอบ

อ่านครศรีที่อำเภอเมืองนะครับ
พบว่าชาวบ้านกับพระเนี่ยจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์

นายธีระชวนะนะครับเป็นพิธีกรที่ทำพิธีทางศาสนา
ประจำวัดเนี่ยเล่าบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าว
ภาพที่หลุดในโซเชียลเนี่ยยืนยันว่าพระที่อยู่ในรูปเนี่ย
เป็นอดีตเจ้าอาวาสจริง เคยถูกชาวบ้านร้องเรียนในลักษณะนี้มาแล้ว อืม
ยอมรับว่าเห็นพระรูปนี้เนี่ยอยู่กับเด็กหนุ่มเป็นประจำแต่แต่
แต่ฟังก่อนฟังก่อนนักข่าวฟังก่อน
อาจจะเป็นเพราะ ท่านเนี่ย ให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลอยู่ก็ได้

เป็นภาพเนี่ย เราก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่ว่าจะบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นมานานหรือยัง
หัวของแกคือแกจะมีจัดตั้งทีมฟุตบงฟุตบอลมั้งเลยมั้งแบบนี้ครับ
ใช่แต่มันน่าจะเป็นไปตามผาไปเลยครับ
คันภาพมันเกิดมาแบบนั้นอะ อืม

สิบคนหมายว่านั่นก็มีเริ่มทยอยข้าวทยอยออกอยู่เรื่อย
พยายามติดต่ออดีตเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหา
ที่ท่านถูกกล่าวหาในภาพนี้ ติดต่อยังไม่ได้
ทราบแค่ว่าท่านออกไปรับกิจนิมนต์นอกวัดตั้งแต่เช้าแล้ว
คนสนิทของอดีตเจ้าวาดออกมาบอกว่า
นักข่าวหลวงพ่อท่านไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์นะ
แต่ว่าเอาดูนี่ก็แล้วกัน
แล้วเขาก็ส่งสำเนาใบแจ้งความให้ดูครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยนะเคยไปแจ้งความไว้แล้ว
ไอ้ภาพหลุดนั้นน่ะนักข่าว ฟังก่อนฟังก่อนเออ
คือมันเกิดจากพระลูกวัดรูปหนึ่งถ่ายรูปนี้
แล้วส่งไปหยอกล้อกันในกลุ่มไลน์พระ นะครับ
โดยเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วตอนนั้นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านฉันยา
แล้วหลับอยู่ในกุฏิ พระลูกวัดเนี่ยจัดฉากให้ชายวัยรุ่นไปนอนตะแคงด้านข้างแล้วก็ไปจับมือของอดีตเจ้าวาดเนี่ยมาโอบกอดเอาไว้เอาไปไว้ในกางเกง โดยพระลูกวัดที่ถ่ายรูปเนี่ยสารภาพต่อหน้าตำรวจเลยนะ ว่าเป็นคนจัดฉากถ่ายเอง แต่ไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งให้เสียชื่อเสียงนะ อครับ อ๋อ ดีตเจ้าวาดก็ขอให้ลบภาพทิ้งและจะไม่ติดใจเอาความแต่ก็ไม่รู้ทำไมภาพนี้มันถูกวนกลับมาโจมตีท่านอีกครั้ง
อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับคุณผู้ชมครับ